เดี๋ยวมาดูเรื่องของการจราจรในพื้นที่กรุงเทพนะครับ
หลังจากที่มีการปิดการจราจรในช่วงของงานพระเจ้าพิธี
ก็ปิดมาหลายระดับด้วยกันนะครับ
ขณะนี้บางจุดก็เริ่มเปิดการจราจรแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ

พลตำรวจรีจิรสันแก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
บอกว่าขณะนี้ตำรวจได้เปิดเส้นทางการจราจรระดับที่สองและระดับที่สามแล้วนะครับ
บริเวณเส้นทางที่ใกล้เคียงกับท้องสนามหลวงได้เปิดแล้ว
อย่างเช่นถนนรัชดำเนินกลางถนนอัศดางถนนพระอาทิตย์
รวมถึงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าทั้งขาเข้าและขาออก
ตั้งแต่เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
แต่ว่ายังปิดการจราจรระดับหนึ่ง สิบแปด เส้นทางไว้เช่นเดิม
ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่โดยรอบพระบรมหารัชวัง
ถนนหน้าพระรานถนนสนามชัยถนนกรยานมัยตรีถนนมหาราช
ถนนท้ายวังถนนพระจันทร์ซึ่งยังมีภารกิจที่เกี่ยวข้องกับงานพระราชพิธีอยู่
ตำรวจจะกลับมาปิดการจราจรระดับสองอีกครั้ง
ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ที่จะมีพระราชพิธีอันเชิญ
วัดพระศรีรัตนศาสดารามเข้าบรรจุ
ณวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมารามราชวรวิหาร
และวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร
โดยจะพิจารณาเปิดเส้นทางอีกครั้งหากเสร็จสิ้นพระราชพิธี
ทางตำรวจนครบานยังได้กล่าวถึงภาพรวมในการปิดการจราจร
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา
ว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยในทุกเส้นทางที่สำคัญนะครับ
และประชาชนให้ความร่วมมืออย่างดีไม่พบปัญหาอะไรเกิดขึ้น
ส่วนประชาชนก็พร้อมใจกันที่ให้ความร่วมมือด้วยการใช้บริการของรถขนส่งสาธารณะครับ